มาดูเรื่องนี้คนตกแตกตื่นตกใจกันมากเลยกลางเมืองอุดรนะคะ
มีผู้ชายคนนึงถือมีดออกมาแล้วกวัดแกว่งตะโกนด่าทอเขาก็กลัวจะเกิดเหตุร้าย
แต่ยังเคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่ไประงับเหตุเอาไว้ได้ทันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะสี่แยกหน้าสถานีรถไฟอุดรธานีนะคะ
คนโพสต์คลิปบอกว่ามีผู้ชายผิวคล้ำวัยกลางคนน่าจะมีอาการป่วยทางจิต
หรือว่าติดยาเสพติดก็ไม่แน่ใจเข้าไปถามหาที่ว่าการอำเภอกับเจ้าของร้านแถวแถวนั้น
บางคนตอบว่าไม่รู้เขาก็เริ่มคลุมคลั่งเหมือนกับว่าทำไมไม่รู้ทำไมไม่รู้
แล้วก็เอามีดออกมาเลยกวัดแกว่งไปรอบเริ่มโวยวายโวยวาย
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ทำไมเหตุการณ์มันไม่บานปลายแบบนี้ เออ
นี่คือการซ้อมแผนรับมือระงับเหตุคนคลุ้มคลั่งอารวาสทำร้ายประชาชน
ของตำรวจป้องกันและปราบรามสพเมืองอุดรธานีค่ะ

ซ้อมแผนรับมือระงับเหตุคนคลุมคลั่ง
แต่มันเหมือนมากเนอะ

มันต้องมีต่อเอาลากขึ้นรถอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ก็เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องซ้อมตามยุทธวิธี
ตามที่ได้รับการอบรมมานะคะ
เพราะก่อนหน้านี้ในตัวเมืองอุดรธานี
เคยมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งคลั่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ใช้มีดไล่แทงชาวบ้าน
ช่วงธันวาคมปีหกสามมีนักเรียนนักศึกษาเสียชีวิตไปสองรายค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องซักซ้อมกันเอาไว้แบบนี้อย่างต่อเนื่อง
เป็นระยะระยะแล้วก็ถ่ายคลิปมาโพสต์เอาไว้
เป็นการเตือนภัยแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นการซ้อมเท่านั้น
อ่าชายคลุมคลั่งพอถูกจับตัวได้ก็เลยหายคลั่งแล้ว
ใช่ค่ะ มันก็เลยทุกอย่างไวหมดไงคะ ก็เลย
จบลงในเวลารวดเร็วคลั่งปุ๊บจับได้ปั๊บหายคลั่งเลย